กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณจุ๋มจากจังหวัดสมุทรประการจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการตอบโจทย์สี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะสามารถทำได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับครอบครัวของคุณจุ๋มครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สุดท้าย
หน่อยสิฮะใครเป็นคนสมัครมาในรายการของเราครับเนี่ย

แล้วพอเห็นทุกคนได้มีโอกาสตรงนี้
ถึงบอกว่าขอมีโอกาสตรงนี้บ้าง
มายืนอยู่จุดนี้อาจจะมีปฏิหารที่มีจริง
ที่ได้สิ่งตรงนี้ไปต่อชีวิตจุ๋ม
และครอบครัวให้มันดีขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งอะค่ะ

ใช่ค่ะสมัครมาทางเฟสค่ะ
พวกเราใจช่วยนะครับคุณจุ๋มครับ
ขอเชิญคุณจุ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

สมาธิดีมีทั้งหมดห้าเรื่อง
จุ๋มต้องเลือกก่อนเรื่องแรก
เอาเรื่องที่มั่นใจมากที่สุดที่เราจะตอบ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสมุทรปราการ เรื่องที่สองข้าวกล่อง เรื่องที่สามกฎจราจร เรื่องที่สี่บ้า
ของเรา เรื่องที่ห้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ข้อสองข้าวกล่องค่ะ
เรื่องที่คุณจุ๋มเลือกเรื่องแรกคือเรื่องข้าวกล่องครับ
ข้าวกล่องเนี่ยใครเป็นคนต้นคิดคะว่าเราเฮ้ยเราต้องทำข้าวกล่องขายกันแล้ว
สามีค่ะนิวค่ะเขาเป็นคนทำทุกอย่าง
กับข้าว หุงข้าวทุกอย่างเลยค่ะ
จุ๋มมีหน้าที่แพ็คกล่องอย่างเดียว

ที่เราได้ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวกันแล้วก็เป็นอาชีพของครอบครัวเรานะฮะ
เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่ใช่ไหมข้าวกล่องที่เราทำขาย

จะมีข้าวสวยนะครับแล้วก็จะมีผัดกะเพราหมูสับนะครับ
แล้วก็จะมีไข่ดาว นี่พริกน้ำปลา ช้อนซ่อมหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะมีกล่องมีหนังยางให้มีที่คีบเพื่อถูกสุขลักษณะอนามัยทำได้ไหมคนเดียวอะ
ไม่ไม่มั่นใจในความเร็วต้องหาผู้ช่วยแล้วล่ะค่ะ

ขอเชิญพี่นิวมาเป็นผู้ช่วยครับ

เดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันก็แล้วกันนะเพราะว่านี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพเนาะที่เราเคยทำแล้วก็
เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือครอบครัวมาได้นะครับในระยะหนึ่งโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตักข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวจำนวนสิบห้ากล่องภายในเวลาสามนาทีครับ
เริ่มกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สวัสดีครับ
เวลาดีครับ
เวลาดีครับ
สี่กล่องไปแล้ว
เอาละ
เวลาดีครับ เวลาดีครับ
นี่ครับนี่ครับนี่
ของ
หก เจ็ดกล่องแล้วครับ แปดกล่องแล้ว

เออนี่สองคนผัวเมียนะครับ เต้ เออไม่เคยได้
นี่มาสปีดได้ตอนที่
คุณภรรยาตักเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ช่วยกันมัดหนังยางนะครับ

ข้าวกล่องพี่จุ๋มถนัดอยู่แล้วค่ะ

จุ๋มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกคุณนิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณนิวขึ้นมาตอบครับ

เรื่องกฎจราจร

เรื่องโรงเรียนสวนกุหลาบวิท

ทำไมคุณเลือกบ้านของเราให้คุณนิวครับ

เขากวาดเช็ดถูของเขาเขา

เชิญคุณนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตรงกับ

คุณเป็นพ่อบ้านดีเด่นจริง

เห็นบอกว่าในห้องน้ำเนี่ยมีสติ๊กเกอร์รูปหมีภูเยอะมากเลยเหรอฮะ
ใครเป็นคนชอบหมีภูครับ

แสดงว่าน้องเนฟเป็นคนเอามาติดแน่

เกอร์ที่ติดอยู่ในห้องน้ำนี่แหละครับ
คุณเป็นคนซื้อเอามาติดด้วย
แม่ช่างเหมาะเจาะแมะแจกจริง
ริง สมาธิ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อ

ที่อยู่ในตำแหน่งนี้

เมื่อสักครู่คุณเห็นใช่ไหมตำแหน่งที่ต่อจากตัวนี้
แล้วตัวนี้คือภาพไหนในตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือก
หมีห่มผ้าเนี่ย ในฐานะที่ผม
ทำงานบ้านเป็นพ่อบ้าน ทุกซอกทุกมุม

ถ้าพร้อมแล้ว คุณนิวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสองครับ

และเรื่องกฎจราจร

ตามีอาชีพขับรถมากี่ปีแล้วครับ

ต้องมีการอบรมความรู้กฎจราจรไหม?

หลานรักเลือกให้แล้วนะ ก็คงจะเรื่องเกี่ยวกับกฎจราจรนี่แหละครับ สมาธิดีๆนะครับคุณตา ครับ ครับผม
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำหนักไม่เกินสามตัน
ตัวเลือกที่สองรถมีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคน
ใช้ช่องเดินรถนี้ได้
ตัวเลือกที่สามทางบังคับอีกสามกิโลเมตรข้างหน้า
ตัวเลือกที่สี่ทางหลวงชนบทหมายเลขสาม ผมขับแท็กซี่มาครึ่งค่อนชีวิตแล้วเรื่อง
พร้อมแล้วคุณตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำหนักไม่เกินสามตัน
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำหนักไม่เกินสามตันครับ
ถามครอบครัวเลยดีกว่าถามรวมเลย
มั่นใจแค่ไหนครับกับสี่ข้อ

ไม่หรอกนะพักหลังนี่นะ

ได้เงินแสนเกือบล้านหลายครอบครัวมากเลยนะ
นี่พูดจริงแต่ครอบครัวของเราในวันนี้นะครับ
ผมก็เอาใจช่วยและขอให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้คว้าเงินล้านกลับบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือสติ๊กเกอร์หมีภูที่อยู่ในตำแหน่งนี้

นิวเลือกตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ถูก
ภาวนาว่าขอให้ถูกทุกข้อนะครับ

ถูกครับ
เห็นไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้
ครอบครัวของคุณจุ๋มครับรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

วันใหม่

พอเห็นเจอหน้าสวัสดีค่ะไว้ก่อนนะลูกเนาะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตักข้าวกระเพราหมูสับไข่ดาวจำนวนสิบห้ากล่อง
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ถ้าได้ข้อนี้นะครับ ห้าพันบาท
พุ่งขึ้นไปหนึ่งหมื่นบาทเลยทันที

ได้ได้ได้ได้ ได้ได้

โยนเลยนะ ไปเลย

เอาละครับเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วครึ่งทางสองข้อนะฮะ
ครอบครัวของคุณจุ๋มจากสมุทรประการนะครับ
ตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
มาครึ่งทางหลังนี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่เราจะลุ้นเงินแสนและเงินล้านกัน

ทำความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สีใดไม่ใช่สีของดอกกุหลาบในตราประจำโรงเรียนสวนกุหลาบ

น้องเนสเลือกตอบตัวเลือกที่สองสีเหลือง

ตราประจำโรงเรียนนั่นก็คือสีฟ้าครับ
เรายังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนเพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่
ผมยังไม่เฉลยนั่นก็คือเรื่อง กฎจรา

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ป้ายจราจรนี้หมายถึงอะไร

คุณพ่อทวีนะครับหรือคุณตาทวี
เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ขอภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูก
ถูกไม่ถูก

แล้ว

เพราะว่าป้ายจราจรนี้

รถที่มีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคน
ใช้ช่องเดินรถนี้ได้
สำหรับครอบครัวของคุณจุ๋มจากสมุทรประการนะครับ
ข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
จริงแล้วเราจะไปต่อลมหายใจตรงไหนได้ก่อนบ้างคุณ
คงต้องไปเรื่องบ้านก่อนค่ะ
ขอจ่ายก่อนสักหมื่นนึงถ้าเกิดได้ส่วนนี้ไปจริง
ก็คงไปจ่ายบ้านก่อนที่เราอยู่อาศัย
ให้เขารู้ว่ายังไงเราไม่หนีแน่

ก็เราพร้อมที่จะใช้

จุ๋มถ้าเผื่อว่าหลายคนที่เขา

กับจุ๋มหลายคนมากจุ๋มอยากให้กำลังใจอะไร
กับคนทางบ้านที่กำลังป่วยด้วยแล้วก็มีปัญหามีวิกฤตในชีวิตของเขาครับ อย่าคิด แม้แต่กระทั่งคำว่าใช้คำว่าถอย

ถ้าคุณล้มแล้วคุณไม่ลุก

แต่ถ้าคุณลุกขึ้นสู้
คุณชนะแล้วล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
เหมือนอย่างที่ผู้หญิงคนนี้มาในวันนี้นะครับ
เขาล้มแล้วแล้วเขาก็ลุกขึ้นสู้
ด้วยกำลังใจของตัวเองด้วย
และลุกด้วยกำลังใจของคนรอบข้างด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เราอาจจะไม่เคยยินดีกับการทอแสงของดวงอาทิตย์ในยามเช้าเลย
แต่เมื่อเราได้ชื่นชมเรื่องราวของคุณจุ๋มในวันนี้แล้วนะครับ
จงตื่นนอนขึ้นมาทุกวันด้วยความยินดีที่ลมหายใจของเรายังมีอยู่
ลมหายใจลมนี้ยังอยู่กับเรา
เพราะนั่นหมายถึงเรายังมีความสุข
และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนที่เรารักได้ บนโลกใบนี้ต่อไป นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถนะฮะร่วมเป็นพระอาทิตย์ ดวงใหม่ให้กับครอบครัวของคุณจุ๋มได้
ผมขอฝากครอบครัวของคุณจุ๋มไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
เพื่อให้เขาได้มีกำลังที่จะเดินต่อสู้ต่อเนอะ
ผมขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับรวมทั้งจุ๋มด้วย
ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีปฏิหารนะ
ให้อยู่กับครอบครัวได้นานให้คุณพระคุ้มครองนะฮะ
ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวในวันนี้

หากคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์คำถามพิชิตเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะฮะ
เพียงสี่ข้อไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาหนึ่งทุ่มตรง
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะ
ตลอดเดือนตุลาคมรายการของเราจะมีแคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
ปัญหาใหญ่จากใจนักเรียนตัวเล็ก
ก็เดินมาเดินมาแล้วก็ลวดเจ็บขาเลย แต่ต้องอดทน
บางครั้งนี่โดนหมาไล่ก็มีค่ะ

ต้องต่อคิวต่อคิวบางคนก็ฉี่ราดบางคนก็ตะโกนบอกว่าเร็วๆหน่อย

อยากมีไฟฟ้าใช้ค่ะ เพื่อจะได้เรียนตอนกลางคืนสะดวกค่ะ
ภารกิจสี่ข้อที่หนูขอรวมพลังสู้
พบกับความน่ารักของแคมเปญโรงเรียนของหนู
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ